ค่ะไปดูเรื่องราวของการสู้ชีวิตนะคะ
เมื่อกี้โควิดทำให้พักการท่องเที่ยว
แต่ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวนั้นดีขึ้นถูกไหมคะ

ก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เหมือนกันนะคะ
เธอจะพลิกวิกฤตอย่างไรชีวิตดีขึ้นขนาดไหนตามไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือร้านขายกระบองเพชร
เต็มไปหมดเลยหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
อยู่ที่หมู่สิบสามตะบนในเมือง
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของร้านนี้ก็คือคุณจันฉายศรีศุกร์

คือก่อนหน้านี้เธอก็เป็นคนนึงที่ทำงานเหมือนคนอื่นปกติที่มีงานประจำ
แต่พอโดนผลกระทบจากโควิดสิบเก้า รายได้ก็หดหายไป
ก็เลยพลิกวิกฤตแล้วเราจะมายอมแพ้แบบนี้ไม่ได้

ก็เลยนำสิ่งที่ชอบมาต่อยอดให้เกิดเป็นรายได้
เดือนเดือนนึงเนี่ยมีเงินเข้าเป็นหมื่นบาทเลยนะคุณผู้ชม
บอกว่าตัวเธอเนี่ยชอบกระบองเพชรมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแล้ว
ก็เลยเอาความรู้ที่สั่งสมจากการปลูกกระบองเพชรมาเป็นงานอดิเรกเนี่ย
แปลเปลี่ยนเป็นงานหลักเป็นงานประจำ

มีเป็นพันสายพันธุ์เลยคุณผู้ชม

ก็เปิดหน้าร้านขายตามปกติ
แต่ว่าพอโควิดที่ผ่านมาได้รับผลกระทบไปเต็ม
ก็เลยลองจำหน่ายกระบองเพชรในรูปแบบออนไลน์ดู

ขายออนไลน์ไง ปรากฏว่ามันสามารถช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเธอได้อย่างดีทีเดียวนะคะ
ล่าสุดมีออเดอร์สั่งเข้ามาเดือนละหลายพันต้น
หลายพันต้นต้นหนึ่งก็มีหลายราคานะคะเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบถึงห้าร้อยบาท

ดิฉันว่าคนที่เขารักกระบองเพชรเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาต้องตาโตแน่นอน
ว่ามันแล้วมันสวยมันเก๋มันมีเอกลักษณ์ของแต่ละต้นแต่ละพันธุ์ค่ะ
ความสวยงามต่างกันไปนี่มีดอกด้วยใช่กว่าจะเลี้ยงให้ได้ดอกโผล่ขึ้นมานี่
โอ้โหต้องทะนุถนอมต้องรู้ใจมันนะใช่ไหมคะ
ถ้าใครสนใจนะอยากจะเรียนกระบองเพชรเรียนการปลูกการเลี้ยง
หรืออยากจะซื้อหาโทรศัพท์ไปคุยได้นะคะกับคุณฉายนะคะ
คุณ จันฉายนั่นเองหมายเลขศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองนั่นเองค่ะ
พี่เขาใจดีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คนก็หันมาปลูกกระบองเพชรหรือว่าปลูกต้นไม้กันเยอะขึ้น
บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบว่าผ่อนคลายเวลาอยู่บ้านไง
บางคนบอกอยู่บ้านทำอะไรก็ปลูกต้นไม้ทำสวน
ปลูกผักอะไรแบบนี้ก็มีหลากหลายวิธีที่ทำแล้วแก้เครียด
หรือว่าทำในยามว่างแบบนี้กันได้นะคุณผู้ชม